เปิดบ้านเจอกับอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด
ประตูเกิดขึ้นในครึ่งหลังนะครับนาทีห้าสิบสี่
ไฮเบอร์ตี้พาบอลลุยเข้าไปในเขตโทษก่อนจะยิงยัดเสาแรกให้เมืองทองขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ
สี่นาทีถัดมาครับทริสตองโดกดฟรีคิกบอลเช็ดโคนเสาเข้าไปให้เจ้าถิ่นนำห่างสองต่อศูนย์
ช่วงทดเจ็บครับอุบลบุกหนักนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงติดบล็อกถึงสามครั้งซ้อน
จังหวะสุดท้ายครับบอลมาเข้าทางเคนตะยามาสกิยิงจ่อๆไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองแต่ไม่ทัน
จบเกมเมืองทองชนะ สองต่อหนึ่ง นะครับประเดิมโค้ชใหม่สันติชัยเผือกที่เข้ามาคุมทีมชั่วคราว
มี สิบ คะแนนรั้งอันดับ เจ็ด ส่วนอุบลมี หก คะแนนหล่นมาอยู่อันดับ สิบสาม ครับ